ดูเรื่องสะเทือนใจสังคมนะคะมีแม่คนหนึ่งเอาลูกไปทิ้งค่ะ
อยู่ในทุ่งนานะคะ ทิ้งเนี่ยไม่ได้วางไว้เฉยๆนะคุณ
ขุดดินแล้วเอาลูกของตัวเองเนี่ยฝังไว้ในดินนะคะ
แต่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเอาวัวไปเลี้ยงเอาวัวไปกินย่าเนี่ยนะคะ
แล้วเอาสุนัขไปด้วยนะคะสุนัขไปเจอแล้วเขาก็ไปเจอตามอีกทีนึง
หลังจากนั้นเอามือขุดขุดขุดคุ้ยออกไปอ้าว น้องยังมีชีวิตอยู่
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้ คือหลายคนอยากทราบว่าน้องรอดไหมเอา
เอาเบื้องต้นก่อนเลยน้องรอดแบบปฏิหารด้วยนะคะ
แต่ตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พื้นที่บ้านหนองขามหมู่สิบห้าตำบลท่าลาดอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา
บ่ายเมื่อวานนี้เองค่ะคนที่ไปเจอก็คือนายอุสานิสัยค้านะคะ
อายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นคนเลี้ยงวัวเขาเล่าเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
บอกว่าตอนนั้นตัวเองเอาวัวไปกินย่า
อยู่ใกล้กับไร่มันสำปะหลังห่างจากหมู่บ้านหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง
ช่วงที่ปล่อยวัวอยู่แล้วตัวเองก็เดินอยู่เนี่ยนะคะ
ได้ยินเสียงสุนัขเห่าอยู่ใต้ต้นไม้
แล้วก็มีเสียงร้องคล้ายเสียงเด็กทารก
แว่อูแว่ ร้องออกมาเขาก็ได้ยินแว่วแบบนี้นะ ค่ะ
ก็เดินเข้าไปดูเดินไปดูใกล้
เห็นขาเด็กค่ะโผล่ออกมาจากดินตกใจ
แต่ตอนแรกคิดว่าคือไม่แน่ใจว่าเด็กยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
แต่อย่างไรก็ตามก็จะต้องรีบช่วยก่อน
ด้วยจิตเบื้องต้นเนี่ยนะคะใช้มือโกยดินออกมา
เป็นเด็กทารกเพศชาย ยังมีชีวิตอยู่ด้วยยังหายใจอยู่นะคะ
เห็นแบบนั้นรีบอุ้มกลับเข้าไปในหมู่บ้านขอความช่วยเหลือ
และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชุมพวงค่ะ
ฟังเสียงคนที่ไปเจอหน่อยค่ะ มาเลี้ยงงัวครับ มา มาเลี้ยงงัวกันเดินมาใช่มันได้ยินเสียงเลยนะครับเลยได้ยินเสียงก็เลย ได้ยินเสียงก็เลย หมามันนี่โกยครับ ก็เลยเขี่ยวใหม่เขี่ยดู แล้วเจอเราเจออะไรฮะ ครับ
เห็นอะไรเห็นเป็นตัวอะไร เห็นในเป็นเด็กน้อยครับเป็นมีแต่ขาโผล่ขึ้น หลังจากที่นำตัวเด็กคนนี้ส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนแพทย์

พบว่ายังคงมีสายรกติดอยู่เลย
น้ำหนัก สองพันสี่ร้อย กรัม
แพทย์รีบนำตัวเด็กเข้าตู้อบปลอดเชื้อนะคะ

เจ้าหน้าที่แนะนำให้นายอุตสาคนที่เจอเนี่ยไปแจ้งความกับตำรวจไว้
เบื้องต้นจากการตรวจสอบจุดที่เจอเด็กทารกฝังดินอยู่
ไปเจอกระเป๋านักเรียน
เศษผ้าถุงพลาสติกเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วย
คาดว่าจะเป็นแม่ของเด็กที่เอามาทิ้งไว้นะคะ

คงนำมาขุดหลุมฝังดินไว้หวังฆ่าให้ตายทั้งเป็น
อันนี้เป็นการสันนิษฐานของตำรวจนะคะแต่ว่าถือว่าน้องโชคดีมากนะคะ
คนเลี้ยงวัวคนนี้คุณอุสาเนี่ยไปพบก่อนช่วยชีวิตไว้ได้นะคะ
อย่างไรก็ตามตำรวจจะเร่งสืบสวนติดตามตัวผู้ก่อเหตุก็คือแม่รายนี้
มาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
แล้วก็ตรงจุดนั้นที่บอกว่าเจอกระเป๋านักเรียนก็ไม่รู้ว่าคุณแม่เป็นแม่วัยใส
เป็นเด็กนักเรียนหรือเปล่าด้วยนะคะ